นับถอยหลังอีกแค่อึดใจเดียวเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
แม้ใครต่อใครจะพากันกังวลว่าจะเป็นปีหนูไฟร้อนระอุกันไปทุกวงการ
แต่นักโหรศาสตร์ชื่อดังดรคาทาชินบัญชรคอแย้งบอกไม่เป็นเช่นนั้นค่ะ
เพราะปีชวดรอบนี้เป็นธาตุทอง
ประจวบเหมาะกับปีหนูมีนิสัยปรับตัวเก่ง
ปีหน้าฟ้าใหม่จึงเรียกได้ว่าเป็นปีหนูทองที่โดดเด่น
ปีชวดธาตุทองปีนี้เนี่ยเป็นปีที่โดดเด่น
ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แม้ว่าเศรษฐกิจของโลกอาจจะไม่ดี
หรือว่ามีปัญหาของสถานการณ์ต่างๆในโลกมาก
ต้องปรับตัวโชคดีที่เป็นหนูเพราะหนูเนี่ยปรับตัวได้ดี
ส่วน สิบสอง ราศีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจารย์คทาบอกไว้
จะให้จัดอันดับนับเรียงอาจจะไม่ถูกต้อง
เพราะทุกราศีมีเรื่องดีโดดเด่นต่างกัน
ขอวิเคราะห์ออกมาเป็นกลุ่มยืนหนึ่งกันคนละเรื่อง
ทั้งเรื่องรักเรื่องงานการเงินและโชคลาภ
รักยืนหนึ่งนั่นก็คือชาวราศีกรกฎ
ชาวราศีมีนและชาวราศีพิจิก
ชาวราศีมีนเนี่ยจะได้ อาจจะหงุดหงิดในเรื่องความรักรู้สึกไม่ลงตัว
ก็จะทำให้ความรักเนี่ยลงตัวขึ้นในช่วงปีนี้
ส่วนชาวราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ อกหักรักคุดมา
ปีนี้เนี่ยจะได้เจอความรักที่ต้องใจ
หรือว่าถูกใจหรือพัฒนาเป็นคู่ได้
ส่วนชาวราศีกรกฎนี่จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความรัก
ครอบครัว การมีบุตร หรือว่าการซื้อบ้านใหม่
เรื่องงานยืนหนึ่งเลยสามราศีนี้เนี่ยเด่นมากๆเลยก็คือ
ชาวราศีแรกก่อนเลยคือชาวราศีธนู
เนื่องจากว่าได้รับพลังจากดาวพฤหัสบดี
ส่งผลดีในเรื่องของ ผู้ใหญ่ส่งเสริม
อีกหนึ่งราศีเลยก็คือชาวราศีพฤษภ
ชาวราศีพฤษภเนี่ยจะโดดเด่นมากๆเกี่ยวกับเรื่องของการงาน
แล้วก็เกิดจากความมุ่งมั่นหรือความขยันขันแข็งมีการปรับเปลี่ยนงานที่ดี
ส่วนราศีต่อไปคือชาวราศีกัน งานที่เด่นจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ communication
การติดต่อสื่อสาร ดาราศีหญิงสาวเด่นมาก
ธุรกิจยืนหนึ่งก็มีความหมายถึงรวยยืนหนึ่งไปด้วยเลยนะฮะ
สำหรับราศีที่โดดเด่นนั่นก็คือชาวราศีกุม
ชาวราศีกุมเนี่ย ต้องบอกว่าธุรกิจยืนหนึ่งโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการส่งออก
ธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศการติดต่อสื่อสารด้านต่างประเทศ
อีกหนึ่งราศีเลยก็คือชาวราศีตุล
ชาวราศีตุลเนี่ยธุรกิจค่อนข้างเด่นเป็นพิเศษโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับโลจิสติก
การขนส่ง การเดินทาง ส่วนอีกหนึ่งราศีคือชาวราศีมิถุน
อันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอุปโภคบริโภค
แต่ก็ต้องยืนหนึ่งนะในเรื่องของเข้าไปสู่ยุค ห้าจี
เช่นจะเป็นค้าขายในออนไลน์อย่างนี้เป็นต้น
สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ปีที่มีโชคลาภที่ดี
ราศีที่โดดเด่นเป็นพิเศษเลยก็คือชาวราศี มังกร
ชาวราศีมังกรเนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ
โดยเฉพาะตั้งแต่ต้นปีถึงกลางปีเลย จะเด่นเป็นพิเศษ
อีกหนึ่งราศีเลยคือชาวราศีสิงห์
ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะโดดเด่นตั้งแต่กลางปีถึงปลายปี
แล้วก็จะได้โชคลาภมาจากเพศตรงข้าม
อีกหนึ่งราศีคือชาวราศีเมษจะโดดเด่น
หลังจากช่วง สิบห้าสิบหก เมษาเป็นต้นไป
ชาวราศีเมษจะเด่นเรื่องลาบลอยฟลุกมีโชคดี
อันนี้จะได้จากการเดินทาง
และสำหรับทุกราศีที่อยากดวงดีเรื่องโชคลาภ
อาจารย์คาทามีเคล็ดลับการเสริมความเห็ง
ให้ทำบุญกับคนที่ได้รับความเดือดร้อนกระทันหัน
เช่นผู้ประสบภัยน้ำท่วมไฟไหม้
หรือทำบุญกับมูลนิธิต่าง
ถือเป็นเคล็ดเพื่อเสริมดวงให้เห็งปัง
รับปีหนูทอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ